ผมปานุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ เป๊กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้
เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะโหลดหรือยัง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
เพราะร้องได้ให้ร้าน
ต้องรายการนี้เท่านั้นครับร้องได้ให้ล้าน

สามารถร่วมสนุกเล่นเกมไปพร้อม
กับผู้แข่งขันในห้องส่งของเราได้เลย

ใครที่กดชมกดแชร์คอมเมนต์กดไลค์นะคะ
ก็สะสมคะแนนเพื่อลุ้นรับของรางวัล
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงดีนะครับ
เป็นช่วงต้นปีก็มีเทศกาลต่างมากมาย
ดูสิฮะนี่ชุดแดงมาเลยนะคะ
งบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เข้ากับเทศกาลอะไรคุณป่า

ไปลอยกระทงเพื่ออะไร

เสียเสียหนีเสียเสียหนีนะคะ
แต่งแบบนี้ก็ต้องร้องเพลงนิดนึง

เป่าวุ้งจิ้นชอบกินบะหมี่
ส่วนจันเจ้าชอบกินโคลา
อากงชอบกินพันดา
วังเช้าและมาหันกินเส้นหมี่
ประหาร

แต่งมาเต็มขนาดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคนจีนมีเชื้อจริงค่ะ

โอ้โหนี่อาเหล่าม่าเนี่ยโลสัมเภามาเลย

โทษอันนี้โละสัมเภาหรือเล่นวินเซิร์ฟ
โลสัมเภามาจากเมืองจีน ค่ะ

หนาวขนาดว่าต้องเอาเตาอ้างโล่เนี่ยเอาไปไว้ในตัวเลย

มันหนาวมากจริงบทมณฑลที่อยู่ทางเหนือ

อยู่เมืองไทยมาเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าคนจีนเนี่ยขยัน

เหมือนเดิม เหมือนเดิม

บอกว่าคนจีนมาเสือผืนหมอนใบตอนนี้เป็นเท่าแก่

คนไทยส่วนใหญ่แล้วก็ได้เชื้อเนี่ยขยันไปด้วย

คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังมีแบบว่ามีเชื้อจีน

โอ้โห

มันมันตำด้วยเหรอ อะตำจริงๆมัน

ไม่มีมุกปราศจากมาก เวลาเขาไหว้เจ้าก็คือไหว้บรรพ

แล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นเพื่อเป็นสิริมงคล
คุณป่าเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อความลี้ลับไหม?

บางเรื่องนี่มันอาจจะพิสูจน์ด้วยตาเห็นไหมแต่ว่ามันอาจจะมีอยู่จริง

แต่สิ่งลี้ลับอย่างวิญญาณเป๊กไม่เชื่อจนสองวันที่แล้ว
เป๊กขับรถกลับมาจากชนบุรี
มอเตอร์เวย์คุณป่ารู้จักที่พักรถมอเตอร์เวย์ไหม
ดึกตอนตีหนึ่งเป๊กปวดท้อง
โอ้โหไม่ไหวอะจอดรถก็เลยรีบพุ่งเข้าไปปราศจากผู้คนมาก

สักพักหนึ่งไฟเริ่มกระพริบ ไม่มี
ไม่มีได้ยินเสียงคนเดินกึก กึก กึก กึกแล้วเสียงเปิดประตูห้องข้างๆห้องน้ำห้องน้ำข้างๆนะ เฮ้ย สักพักได้ยินเสียงถามว่า สบายดีไหมไปก็เฮ้ยกันใจ
เราก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครบ้าไม่บ้า
ถ้าคุณป่ามีจิตที่สแกนได้
คุณสิงคุณเปี๊ยกคุณสนุกคุณพลอยคุณฝน
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณสังรถ

คนเราเดี๋ยวนี้จะดูว่าบ้าหรือไม่บ้าดูง่าย

ก็ฟังแค่ชื่อก็รู้แล้วเป็กกี้ศรีธัญญา

เป๊กไปบริจาคให้โรงพยาบาลศรีธัญญานะปีละสองครั้ง

ทุกหกเดือนเป๊กต้องไปบริจาคให้ที่นั่นรอบละหมื่น

เขามีสถาบันอยู่แล้วแต่เราเอาชื่อของเขามาใช้

พอตั้งแต่ใช้ชื่อนี้มาก็เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง
ไปไหนคนก็เรียกว่าอีบ้าอีบ้าอีบ้า
เอาละครับเราก็ได้ตัวแล้ว
ผู้ที่จะขึ้นมาร้องได้ให้ล้านเขาอยู่ในรายการของเรามา
นานหลายอาทิตย์ทีเดียวจนเกือบจะเป็นโลโก้ของรายการของเราไปแล้ว
เขาก็ได้ขึ้นมาแล้วยังไม่ทันไม่ได้ร้อง
เขาโชว์สเต็ปไปแล้ว โอ้โหแซ่บมากนะฮะมี
หมอลำซิ่งนั่นเองนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ
สรพงศ์ชุดไฟ
แสงสี เออเดี๋ยว

อะไรคะเนี่ย ฮะ

รายการของเราเนี่ยเป็นเกมโชว์มาออกรายการมาร้องเพลง
นี่คุณอะไรนี่คุณนึกว่าเป็นรายการคุณเองหรือคุณจะมาโชว์อะไรเนี่ย

ผมก็เลยเป็นคนลูกทุ่งเหมือนกัน

จะบอกกันตรงนี้จะได้ให้โชว์

ไม่เป็นโฆษกนะ ศิลปินออกไม่ได้ อ่าผมเป็นโฆษก

คุณป๋าคุณป๋าอย่าว่าวเอิกกระเลิกเลยดีกว่าค่ะ นะคะมันเป็นการว่าวที่ดูเอิกกระเลิกไป หน่อย แม่นครับเดี๋ยวออกสุพรรณอีกแหละ อ่าได้ได้ให้ผมเอาผู้เดียวครับเอาเอา

พี่น้องครับ ครับครับพี่แอดสักเพลงครับพี่น้องรอ
ฟังพี่แอดอยู่เนี่ย มามาพี่แอดนะ มาเลยครับพี่น้องครับ เต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้า ตามใจเมียเจ้าเถิดลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้อง ใหญ่ใหญ่ใหญ่แม่นหยังล่ะ ครับพี่น้องครับ พี่แอด พี่แอด ไปพ้น
ดูในกระเป๋าพี่แอดมีไอ้นี่ด้วยใช่เล่นอะไรเนี่ย อยากรู้ใช่ไหมครับพี่น้อง
เล่นยังไง โอ้โห อันนี้เป็นพี่เป้าครับ ครับ เอาพี่ อ๋อเป็นพี่เป้า ท่านทำไงฮะนี่ เป็นพี่เป้า
ป้าง่ายครับเป้าง่ายมาก ของเล่นกันเยอะ

เป็นสรพงษ์ไงไทยอีสาน ครับเป็นสายัน อ่า ครับ
เป็นพีเสดิร์ดเป็นอ่างเถิดเทิง ครับ

แม่บ้านเดี๋ยวเก็บขยะบนเวทีด้วยนะคะ

เดี๋ยวมีคนมาหยิบมาใช้อีกจะเปลือ
เราอะคุณป่าเจอเข้าป่าไป

ถามคนที่อยู่ทุกวีทุกวันดีกว่า

เขาทำอย่างนี้มาก่อนแล้วไหมก่อนจะตกลงแบบว่าเป็นอยู่กิน

ชอบที่เขาเป็นอย่างนี้ไหมคะชอบ
น่ารัก นี่ไงนี่ไงนี่คือคำที่ถูกต้อง คำ

ชอบของแปลก ทำไม อย่าอย่าย้ำบ่อยนะ เดี๋ยวลูกไม่เรียกพ่อ
ได้ครับผม ค่อยๆ ออกเองไม่ตลก
ครับครับผม โอ้โห เหม็นบรรลัย เลือดเลย แล้วเอาไปดม
ทำไมอะ แล้วแล้วไปปรบทำไม เหม็นมัน โอ้ โอ้ย ต้องบอกเลยดนตรีเก่ามากเก่าจนน่ากลัว
ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำสองมือข้าเคยหว่านดำฤดูฝนพรำหน้าก่อ
ถ้าหลับตาเหมือนเปิดวิทยุเลยนะ
นึกถึงอะไรไหมกำลังซ้อนควายอยู่กับพี่ขวัญ ซ้อนควายซ้อนควาย